คือก่อนหน้านี้มีการแชร์ภาพขณะที่หนุ่มป๊อกพัศรกรเนี่ยเขาเข้าพบคุณหมอ
เพื่อปรึกษาเรื่องของการเลิกบุหรี่แบบเด็ดขาด
แล้วก็มีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าการเลิกบุหรี่ในครั้งนี้เนี่ย
เพื่อที่เตรียมจะมีทายาท

ล่าสุดเรามีโอกาสเจอสาวมากกี้ราศีนะคะ
เธอจะว่ายังไงมาเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันก่อน
เธอบอกว่าเป็นเรื่องดีที่หวานใจจะหันมาดูแลตัวเองอย่างจริงจัง

ส่วนการเตรียมพร้อมเรื่องร่างกาย
เพราะเร่งมีทายาทอย่างที่มีข่าวลือนั้นจริงหรือไม่
ฟังคำตอบจากปากเธอพร้อมกันเลยดีกว่า
แพลนที่จะมีน้องเลย

ไม่ได้คำขู่แต่เป็นแค่การแบบบอกว่า
ถ้าถ้าเรามีครอบครัวอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่อยากให้ครอบครัวต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีมลพิษ
ก็เลยลองดูซิว่าแบบว่าถ้าไปพบแพทย์เนี่ย
สามารถช่วยได้ไหมอะไรได้ไหม
ซึ่งตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะนะ
น่าจะลดไปประมาณ
การลดบุหรี่ในครั้งนี้เนี่ยก็เพื่อสุขภาพร่างกายของตัวเองนี่แหละ

จริงแล้วเนี่ยเลิกได้เลิกหายขาดเลยได้จะยิ่งดีมาก
ค่อยเป็นค่อยไปยังดีนะที่มากกี้เข้าใจ
เพราะที่ฉันจำได้ว่าคุณป๊อกเนี่ยอยากมีเบบีเลย
แต่มากกี้บอกว่าถ้าเกิดว่าเลิกบุหรี่ไม่ได้ก็ไม่มี

ในการที่ทำให้ป๊อกตั้งใจว่าจะเลิกบุหรี่
เพื่อภรรยาแล้วก็ลูกอะไรแบบนี้ก็ได้